นาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีกลับมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเทียลนะคะแน่นอนค่ะ
นางฟ้าไอทีของเราก็มาพร้อมปฏิบัติหน้าที่แล้วนะคะ
อรุณสวัสดิ์คุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ
เจอกันกับเฟื่องแบบนี้ทั้งทางหน้าจอไทยรัฐทีวีแล้วก็ทุกช่องทางโซเชียลของเรานะคะ
เรื่องของงูเนี่ยส่งมาเยอะเลยนะ คนยังสงสัยอยู่ใช่ไหม
ก็เคยเจองูอะไรแบบนี้มีงูหลามงูเหลือมยังสับสน
แต่เราพูดถูกแล้วนะเราบอกคุณผู้ชมถูกต้องนะคะ
ชื่อเขาคืองูหลามคือจำชื่อสลับสลับกัน
เราให้ข้อมูลถูกต้องครบถ้วนค่ะก็ส่งเรื่องของสภาพอากาศกันเข้ามาเยอะเลย
เป็นงูได้แต่อย่ามีงูอยู่บนหัวพอ
มันไม่มีอยู่แล้วนะคะเฟื่องระดา บอก

มาถึงเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะคะ เรื่องราวบนโลกโซเชียลนะคะ
เป็นคลิปที่ตกใจหลายคนตกใจเป็นวินาทีอุบัติเหตุ
รถบรรทุกเนี่ยเกิดเบรกแตกนะคะ
พุ่งชนตลาดสดเรียกได้ว่าสร้างความเสียหาย

นี่คือคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะ
จับภาพนาทีรถบรรทุกพุ่งชนอาคาร
ส่วนต่อเติมของตลาดสดห้าแยก
ในอำเภอพานจังหวัดเชียงราย
ซึ่งวินาทีก่อนจะชนเนี่ยมีกระบะสองคันค่ะ
ขับผ่านหน้ารถบรรทุกไปแบบฉิวเฉียดดูสิคะคุณผู้ชม
เมื่อกี้เป็นวินาทีที่ชนพอดี
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันอาทิตย์เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ
ก็รถสิบล้อพุ่งชนอาคารของตลาด

สังเกตวินาทีที่รถกระบะเบียดไป

ทำให้ตอนนั้นร้านค้าปิดเกือบหมดแล้ว
ทำให้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
สูญเสียแค่โครงสร้างของอาคารนะคะ
คลิปนี้เจ้าของตลาดเป็นผู้นำมาเผยแพร่ค่ะ
ซึ่งคนในโลกโซเชียลก็แสดงความคิดเห็น
บางรายบอกว่าคนขับรถบรรทุกมีสติดีมาก

ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าโชคดีค่ะ
ที่อุบัติเหตุไม่ได้เกิดขึ้นช่วงเช้า
เพราะว่าถ้ามีคนจำนวนมากเดินทางมาจับจ่าย
ใช้สอยที่ตลาดก็อาจจะเกิดการสูญเสียขึ้นได้นะคะ
ทางด้านพันธุ์ตำรวจโทอภิษฎอิ่นใจ
สารวัตรเวรสถานีตำรวจภูทรอำเภอพาน

พบรถสิบล้อไม่มีพ่วงท้าย
เลขทะเบียน เจ็ดศูนย์สามเก้าเก้าสาม เชียงใหม่
คนขับก็ให้การค่ะว่าขับรถบรรทุกมะม่วงมาจากเชียงราย

แต่เบรกไม่อยู่ก็เลยขับเข้าเลนซ้าย
พอถึงจังหวะที่ไม่มีคนก็เลยตัดสินใจขับพุ่งชนตลาด

ส่วนความเสียหายพบว่าตั้งแต่เสาอาคาร
ไปจนถึงหลังคาพังถล่มลงมาเสียหาย
เบื้องต้นก็ได้ให้บริษัทประกันภัย
เข้ามาประเมินความเสียหายแล้วนะคะ
ก็ยังโชคดีที่ตัดสินใจแบบนี้
พุ่งชนบริเวณที่ไม่มีคนนะคะ

ต้องหมั่นตรวจเช็คสภาพของรถดี
เฉพาะเบรกช่วงนี้ฝนตกถนนลื่นด้วย นะคะ ค่ะใช่